มีความเคลื่อนไหวจากอาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุลนะคะ

ทั้งที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบและงดออกเสียงเนี่ย

เอาจริงให้ตายเลยนะ

เพราะทุกพักก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าไม่ร่วมกับพักที่จะแก้ หนึ่งหนึ่งสอง
หรือแม้กระทั่งยอมให้พักเพื่อไทยเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทน
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสวจะยอมหรือเปล่า
เพราะเรื่องของเรื่องคือเขาไม่อยากเห็นก้าวไกล ร่วมรัฐบาล
ต้องไม่มีก้าวไกลถึงจะโหวตให้
ใช่ พรรคก้าวไกลก็ได้ทำให้ประชาชนเห็นแล้วว่าพยายามต่อสู้อย่างถึงที่สุด
ปกป้องคะแนนเสียงร่วม ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง
ยืดอกอย่างภูมิใจและทรนงในความเป็นแกะดำของการเมืองไทย
ต้องอดทนรณรงค์อย่างต่อเนื่องแล้วถอยออกมา
เมื่อ สิบสี่ ล้านเสียงยังไม่พอในวันนี้
ต้องทำให้ได้ถึง ยี่สิบ ล้านเสียง ยี่สิบห้า ล้านเสียงในวันพรุ่งนี้

หลังแสดงความคิดเห็นในโพสต์ส่วนตัวเสร็จปุ๊บ
ก็ไปไลฟ์อธิบายถึงข้อเท็จจริงเรื่องที่สวเนี่ย
กล่าวหาคุณพิธาในเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยนะคะว่า
เป็นการอธิบายรัฐธรรมนูลแบบใหม่ที่ไม่ถูกต้อง
วิธีคิดแบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาอภิปรายเรื่องพระราชอำนาจแบบผิดๆ ทั้งที่ปัจจุบันเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมานานแล้ว ถามดังๆ ถามคุณคำนูณสิทธิสมานไปตรงๆ
วันนี้ประเทศไทยปกครองในระบอบอะไรครับ
ปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
หรือปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ถ้ายืนยันว่าปกครองในระบอบสมบูรณาสิทธิราช
แล้วอธิบายว่า พระมหากษัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกัน

แต่ถ้ายืนยันว่าวันนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อธิบายว่าพระมหาศัตริย์กับรัฐเป็นสิ่งเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ครับผิด

ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้ออกแบบรัฐธรรมนูญที่กำหนดตำแหน่ง แห่งที่ขององค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐทั้งหลาย
ตั้งแต่ประมุขของรัฐ รัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลแยกออกมาต่างๆนานา แล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันกับรัฐครับ
เพราะนี่เป็นระบบประชาธิปไตยแล้วครับ
พอเป็นระบบประชาธิปไตยแล้วสถาบันพระมหากษัตริย์องค์พระมหากษัตริย์ดำรงตำแหน่งอะไรครับ
ดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐ
ตอนนี้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ยังมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่
ดังนั้นพระมหากษัตริย์ก็คือองค์กรที่รับตำแหน่งประมุขของรัฐครับ
ก็เหมือนกับมาชี้แจงแทน ก้าวไกลในการประชุมรัฐสภาเมื่อวานนะนะ
แต่ถ้าไปดูโพสต์เกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขกฎหมายอ่ารัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
คุณปิยบุตรเนี่ยโพสต์เอาไว้ก่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้

พร้อมกับบอกอันนี้ไม่ได้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ
ไม่ได้ไปครอบงำหรือว่าไปสั่งการพักก้าวไกล
พวกนักร้องไม่ต้องไปร้องให้เสียเวลา

คือถ้าดูจากเนื้อหาที่โพสต์เอาไว้เนี่ย
ก็เป็นลักษณะบอกว่าการแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองปิดสวิตช์สว
สุดท้ายปลายทางแล้วเชื่อว่าสวก็คงก็คงไม่ได้ผ่านให้หรอก

โหวตเลือกนายกก็โหวตไม่ได้
แต่ ถ้าก้าวไกลดำเนินการแบบนี้เนี่ย

ว่า ยังไงเขาก็ไม่โหวตให้

พยายามต่อสู้อย่างถึงที่สุดแล้ว
ที่จะเป็นรัฐบาลที่จะให้คุณพิทาเป็นนายก
เมื่อไม่ได้ ก็ถอยออกมา
แล้วยอมเป็นแกะดำของการเมืองไทยในวันนี้
อดทนรณรงค์อย่างต่อเนื่องต่อไปอีกสี่ปี

แล้วเชื่อว่าถึงวันนั้นวันเลือกตั้งใหม่มาถึงเนี่ย
จาก สิบสี่ ล้านเสียงที่มันยังไม่พอในวันนี้
คราวหน้าเอาให้ถึงยี่สิบล้าน
หรือว่ายี่สิบห้าล้านเสียงไปเลย อ่าอันนี้ อืม เอาให้เหมือนที่สวเคยพูดใช่ไหมคะว่าคุณก็ไปหาเสียงสสมาสิ

ทีนี้เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวนะครับ
ลองฟังความเห็นจากนักวิชาการหน่อย
ผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรปริญญาเทวาน
อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ของธรรมศาสตร์นะครับ

มันยากจริงจริงอืมด่านหินมันเยอะค่ะนะ

แต่แก้ให้สำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยมันยาก
ตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลเลยยังไม่มีคอลโลมอยังไม่มีฝ่ายค้าน

ซึ่งถ้าจะเอาก็คือคุณต้องมีนายกก่อนก็ต้องให้เขาโหวตนายกก่อนอยู่ดี

เพราะฉะนั้นอาจารย์ปริญญามองว่าพักก้าวไกลเนี่ยน่าจะต้องการโต้กลับสวมากกว่า
เพราะที่ผ่านมาสวหลายคนบอกว่าการงดออกเสียงคือการปิดสวิตช์ตัวเอง
แต่ในแง่ความเป็นจริงในการเลือกนายกการงดออกเสียงคือการไม่ให้เสียงเขา
ดังนั้นก็เลยยื่นเสนอเรื่องนี้นะเพื่อจะได้รู้ว่าสวที่พูดอย่างนี้เนี่ย
สุดท้ายแล้วจริงเนี่ยต้องการปิดสวิตช์ตัวเองจริงหรือเปล่า
เป็นการรุกกลับสว อ่า เหมือนวัดใจนะ ว่า โอกาสของการจะแก้สำเร็จก็คงไม่ง่ายหรอก เพราะถ้าแก้สำเร็จแปลว่าอะไรครับ
ให้คุณพิธาเป็นนายกไง ใช่ไหมครับ ผมเลยมองว่านี่เป็นเรื่องของการ การที่จะให้สวท่านที่อธิบาย
ปิดสวิตช์เนี่ย ตกลงเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรมากกว่านะครับ ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไป สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์ปริญญามองว่าสวบางส่วนตอนนี้
น่าจะรอฟังผลการตัดสินของสารรัฐธรรมนูล
เกี่ยวกับเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธา
หรือว่าเรื่องการล้มล้างการปกครองของพักก้าวไกลและหัวหน้าพักก้าวไกล
แต่ถ้าตามระบบปกติเนี่ยป่านี้คุณพิธาก็เป็นนายกไปแล้ว
ถ้าเลือกเฉพาะสอสอด้วยกันเอง
อาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรนะครับอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
เป็นผู้มนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนาของมรังสิตนะครับ
ตั้งแต่ปีหกสี่อะครับเราก็ไปถามเลยนะฮะ
อาจารย์สมชัยบอกว่าเรื่องการแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตราสองเจ็ด
มันคือการแก้ไขกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูลนะฮะ
ซึ่งเคยดำเนินการกันมานะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่

เสียงโหวตทั้งสสสวฝ่ายค้านรัฐบาลนี่นะฮะ
ซึ่งอาจารย์สมชัยมองว่า
จะเห็นว่าสวเนี่ยการเลือกนายกเมื่อวานนี้

ทั้งการโหวตไม่เห็นด้วยการไม่ออกเสียง
ซึ่งอาจารย์สมชัยบอกว่าการโดดประชุม
ล้วนเป็นการแสดงออกว่าไม่เอาพิธาเป็นนายก
การไม่โหวตไม่ได้แปลว่าเป็นกลาง
แต่หมายถึงไม่เอา ในการเลือกนายก
ส่วนการยื่นแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองของก้าวไกล

และเป็นยติที่ไม่ควรยื่นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เป้าประสงค์น่าจะต้องการนำสวเนี่ยมาเปลือยมาเปลือยต่อสังคมมากกว่า

คือต้องการให้สังคมเนี่ยเห็นถึงวิธีการคิดของสว
ว่าสวนั้นเนี่ยมีความคิดเป็นอย่างไรแน่นะครับ
เขาเรียกว่าเป็นการ เปลือยสวนะนะครับ อืม
แต่แต่ทันทีที่เสนอญัตตินี้เนี่ย
มันก็จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากคนซึ่ง
มันเป็นญัตติ ที่มันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ ครับ
และคุณจะต้องใช้ความพยายาม ในการที่เสนอญัตติดังกล่าวทำไม
ส่วนเรื่องที่จะมีการเสนอชื่อ

แคนดิเดตนายมนตรีของพักพลังประชารัฐขึ้นมาโหวตแข่งในครั้งที่

ถ้ามองมองจากเสียงในสภาเนี่ย

มีโอกาสได้เป็นนายก

แต่มันจะกลายเป็นเสียงข้างน้อยของรัฐบาลไง

ซึ่ง ไม่ควรทำ นะครับ อืม

คือทำมาทำได้สำเร็จ นะ
แต่มันก็จะไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้

เสนอกฎหมายฉบับเดียวก็ล้มแล้วนะครับ

ถ้าคุณบอกว่าคุณจะพยายามทำให้ใครเป็นเสียงข้างมาก
ในการกวาดต้อนผู้คนเข้ามาโดยการเสนอประโยชน์
มันก็เป็นการทำลาย นะระบอบประชาธิปไตย

ก็คือทำให้ การเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของการ เสนอผลประโยชน์

แล้วก็สร้างวงจรอุบาท

เลขาคณะเก้าหน้า หรือว่าจะเป็นหลายๆคน
ตอนนี้ก็แสดงความกังวลเรื่องนี้แหละว่า

มันอาจจะอาจจะต้องอกหักเหมือนรอบแรกหรือเปล่า

หรือบางคนถึงขั้นอย่างที่อาจารย์เปียบุตรบอกว่า
ต่อให้ก้าวไกลยอมถอยมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย

ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่หนึ่งในนั้นมีคนหนึ่งที่คิดแบบนั้นจริง

เสรีสุวรรณภานนท์ สวเสรีสุวรรณภานนท์ออกมาพูดเลยเหมือนกันค่ะว่า เอาสวเนี่ย
คือตอนนี้เนี่ยมีสวหลายคนนะที่ที่เราได้คุยคุยกัน
แสดงตัวแล้วว่าถ้าวันที่ สิบเก้า นี้ยังคงเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์
ให้โหวตเลือกนายกอีก
จะขอให้ที่ประชุมนำข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด
คือห้ามเสนอยติซ้ำขึ้นมาพิจารณาทันที

จะไม่ให้เสนอชื่อซ้ำเพราะถือว่าเป็นยติเดียวกันถูกไหมคะ
นายเสรีสุวรรณภานนท์ก็บอกว่ามันมีการพูดคุยกันในกลุ่มของสวจริง

มาใช้ในการประชุมรัฐสภาในวันพุธหน้าที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ถ้ายังมีการดึงดันเสนอชื่อพิธาให้ที่ประชุมพิจารณาเป็นรอบที่สอง
เพราะมันมีข้อบังคับกำหนดไว้ชัดเจนว่ายติไหนเสนอแล้วก็ต้องตกไป
จะไม่ให้เสนอซ้ำในสมัยประชุมนี้
แต่ว่าได้รับอนุญาตจากประธานรัฐสภาว่ามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง
ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นข้อเสนอที่ต้องพิจารณาร่วมกัน
ไม่มีการรับใบสั่งใครมาทั้งนั้น
เพราะไม่มีใครสั่งใครได้ มันเป็นมุมมองในข้อกฎหมาย ก็จะมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างอยู่แล้ว ย้ำจุดยืนของเสรีสุวรรณภานนท์ในฐานะสวว่า ถ้ามีการเสนอชื่อ
เดิม ผมก็ชัดเจนคือไม่สนับสนุนพรรคการเมือง

และถ้าก้าวไกลยอมถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองในการโหวตรอบสอง

คือก็ไม่โหวตให้อยู่ดีเพราะไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
การจะพิจารณาคราวหน้าเนี่ยจะเสนอชื่อคุณพิธาเข้ามาชื่อเดียวหรือเปล่า

นะถ้าบอกยอมถอยนั่นก็ไม่เชื่อแล้ว
เพราะว่ามันขัดกับจุดยืนที่คุณผ่านแสดงออกมา
ข้อสำคัญคือถ้ากดคุณถอย

แล้วอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้คุณไม่กลับมาพูดอีกแล้ว

มันไม่มีหลักประกันแล้วตอนนี้ความเชื่อถือมันไม่มีแล้ว